สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ถามตรงตรงจะยังคงคุยกันเรื่องที่เป็น

ของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่ตอนนี้ ในประเทศไทยสังคมไทยต้องการคำตอบมากที่สุดนะคะอย่างน้อยก็ข้อมูลที่ที่ใช้ถกเถียงกันเนี่ยควรจะเป็นข้อมูลชุดเดียวกันมุมมองต่างกันไม่เป็นไรนะคะนั่นก็คือเรื่องของกฎหมายทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะซึ่งเรื่องนี้เมื่อวานนี้เราได้คุยกันไปก็ในเชิงหลักการวิชาการก็จะเห็นได้ว่าต่อให้อ่านลายลักษณ์อักษรเดียวกันก็จะมีความคิดและก็จะแปลความต่างกันก็ย่อมได้นะคะแต่ว่า
จอมขวัญครับบรรยากาศด้านหลังผมในขณะนี้
กลุ่มมวลชนเริ่มทยอยเข้าพื้นที่บริเวณห้าแยกราชพร้าว
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะที่การจราจรนั้น
บริเวณนี้มีการปิดการจราจรเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ว่าบริเวณที่เป็นสะพานข้ามแยกนั้นยังสามารถใช้การได้อยู่
ผมจะพาพี่จอมขวัญมาดูบรรยากาศด้านหลังผมณขณะนี้นะครับ
นี่คือเป็นเวทีหลักเวทีแรกที่มีการติดตั้งไว้บริเวณพื้นที่นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะสังเกตเห็นนะคะว่าบริเวณกลางถนนตรงห้าแยกราชพร้าวนั้น
มีการนำเวทีขนาดเล็กมาติดตั้งไว้ด้านข้างก็เป็นลำโพงขนาดใหญ่
จำนวนหลายลำโพงด้วยกันนะครับรวมไปถึงมีการนำเอาไฟส่องสว่างมาตั้งไว้บริเวณจุดนี้ด้วย
บรรยากาศด้านข้างของผมคุณผู้ชมครับจะเห็นนะครับว่าตอนนี้มีกลุ่มมวลชนนั้นเริ่มทยอยมาจับจองพื้นที่
บริเวณนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่างคนนั้นคุณผู้ชมมีการนำเอาเสื่อเอาศาสตร์มาปูรองบริเวณพื้นไว้เพื่อที่จะใช้เป็นพื้นที่นั่งในการฟังปราศัยที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
กิจกรรมในวันนี้หลักๆคุณผู้ชมครับจะเป็นกิจกรรมการให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องของการต่อต้านรัฐประหารโดยกลุ่มแกนนำนั้นมีการจัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้น
ผมได้สอบถามกับแกนนำที่ทำการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับว่าเหตุผลใดในการเลือกที่จะใช้บริเวณห้าแยกลาดพร้าวในวันนี้เป็นการจัดกิจกรรมในการต่อต้านการรัฐประหารแกนนำส่วนหนึ่งบอกนะครับว่าเนื่องจากเป็นการสอนในการต้านรัฐประหารโดยให้กลุ่มผู้ชุมนุมโดยผู้ชุมนุมให้เหตุผลนะครับว่าการรัฐประหารในครั้งนี้ที่ผ่านมาห้าแยกลาดพร้าวเป็นจุดแรกที่กำลังท

โดยนักเรียนนักศึกษากลุ่มนี้เป็นกลุ่มคณะลาบจากทางจังหวัดขอนแก่นทั้งทั้งหมดบอกกับผมเมื่อสักครู่นะครับว่าจะเริ่มกิจกรรมในเวลาประมาณหกโมงเย็นของวันนี้และเตรียมลาบมาทั้งหมดนั้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลด้วยกันเป็นการนำเอาเนื้อของเนื้อวัวนะฮะมีหมูด้วยบางส่วนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคุณทราย
ญปุระและกิจกรรมนั้นจะเริ่มในเวลาหกโมงเย็นของวันนี้ช่วงนี้ส่งต่อกลับไปยังพี่จอมขวัญครับ บรรยากาศอยู่ใกล้นะคะก็จะตามได้บ่อยหน่อยนะคะแต่ว่าณตอนนี้ในรายการเรานะคะสองท่านพร้อมแล้วนะคะท่านแรกค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะคะอาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เรามักจะคุ้นชื่อกันว่านิด้านะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะเป็นแกนนำกลุ่มแนวร่วมธรร

สมมุตินะครับแล้วไปจ้างใครสักคนมาเป็นผู้จัดการกองทุนนะครับ คุณธนาธรเนี่ยเข้าไปบริหารกองทุนไม่ได้แล้วนะเข้าไปยุ่งในการบริหารกองทุนไม่ได้นะครับ แต่ว่ายังได้รับผลประโยชน์ต่อเนื่องมาตลอด เรียกว่าเป็นผู้รับผลประโยชน์ beneficiary นะในขณะที่ Fund Manager ก็บริหารไปนะในค่ะค่ะช่วงนั้นเขาก็อาจจะห้ามเจ้าของลงไปบริ
หาร นะแต่พอหมดสัญญานะเปลี่ยนสัญญาเนี่ยนะครับคนที่ยังเป็นเจ้าของและมีอำนาจในการบริหารก็คือคนที่ได้รับผลประโยชน์มาตลอด ผู้จัดการกองทุนอาจจะโกงไปบ้าง นะ ปล้นไปบ้าง หาเศษหาเลยไปบ้างทุจริตไปบ้างนะครับซึ่งก็เป็นของที่มีมาในประวัติศาสตร์นะ แบบเดียวกันครับ ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ทั้งหมดก็เป็นเช่นนั้นเพราะว่ากฎหมายเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า

สินเนี่ยยังเป็นรัฐมนตรีการกระทรวงการคลังอยู่นะก็คือกระทรวงการคลังในฐานะของประธานบอร์ดเนี่ยเป็น fund manager ครับแต่ว่าดอกผลทั้งหมดก็ยังอยู่กับพระเจ้าแผ่นดินเพราะฉะนั้นคนรับดอกผลทั้งหมดเนี่ยก็คืออะไรฮะเจ้าของตัวจริงนะครับแล้วก็เจ้าของตัวจริงก็มีสิทธิ์ที่จะเลิกนะไล่ผู้จัดการกองทุนออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าหมดสัญญาหรือไม่พอใจนะฮะอันนี้ก็เป็น
การถือครองทรัพย์สิน ถ้าคุณไม่ได้ปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ที่จะต้องเอาทรัพย์สินทุกอย่างมาแบ่งปันกันให้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นไปไม่ได้
ยกเว้นว่าคุณจะปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์นะครับ เรียนถามขมวดอาจารย์นิดเดียวก่อนที่ไปที่รุ้งนะคะ
อาจารย์ที่อาจารย์อธิบายมาทั้งหมดเรื่องของความเป็นเจ้าของทรัพย์สิน
และคนที่มาเป็นผู้จัดการบริหารทรัพย์สินนี้เนี่ยนะคะอาจารย์พูดถึงก่อนสองสี่เจ็ดห้า
หรือหลังสองสี่เจ็ดห้า หลังสองสี่เจ็ดห้า
คืออาจารย์มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังสองสี่เจ็ดห้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปจากก่อนสองสี่เจ็ดห้าหรอคะ
ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนผู้จัดการไงครับ
อ่าเดี๋ยวเรียนกลับมาที่อาจารย์ใหม่นะคะมาที่รุ้งค่ะ
ต้องการอธิบายในมุมของตัวเองไหมว่าคือสิ่งที่คนกำลังเข้าใจ
คือในส่วนของเราที่เราเสนอมีเป็นข้อเสนอนะคะในปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สิบข้อเนี่ย
หนึ่งในข้อนั้นก็มีเรื่องของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนาะ
ซึ่งสิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ยค่ะมันคือการที่แบ่งทรัพย์สินอย่างชัดเจนเนาะ
ระหว่างว่าโอเคมีทรัพย์สินส่วนพระองค์นะคะก็คือของของเป็นเงินส่วนตัวเลย

กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นทรัพย์สินส่วนที่ใช้ในสถาบันนะคะ
ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนส่วนส่วนเดียวส่วนของคนคนเดียวเนาะ
ก็จะเป็นส่วนของสถาบัน แล้วก็เป็นส่วนที่ใช้ในการทำทำโครงการต่างๆของพระองค์อะค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่เราเสนอไปไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นเป็นแบบ ไม่ใช่เราเรียกร้องว่าให้เงินตรงนี้มันมาแบ่ง
เหมือนเหมือนที่อาจารย์พูดว่าเป็นคอมมิวนิสต์อันนี้หนูก็ไม่รู้ว่ามายังไงเหมือนกันนะคะ
คือไม่ใช่แบบนั้นแต่ของเราเนี่ยกำลังเรียกร้องว่าให้แบ่งส่วนอย่างชัดเจน
เพื่อที่ว่ามันจะมันจะตรวจสอบได้นะคะมีความโปร่งใสด้วยนะคะ
ที่รุ้งอธิบายเนี่ยรุ้งกำลังจะบอกว่าข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย
ต้องการกลับไปก่อน สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกไหมคะ
คือเพราะกฎหมายในช่วงสองปีที่คนพูดถึงที่สุดก็คือ
แล้วก็มาเป็นฉบับล่าสุดที่เถียงกันอยู่ตอนนี้คือ สองพันห้าร้อย
ที่ลุงพูดอยู่ก็คือหลังสองสี่เจ็ดห้าจนกระทั่งจุดเปลี่ยนที่ผู้ชุมนุมพูดถึง

คืออย่างนี้คือเอาจริงเนี่ยหนูมองว่ามันให้ให้มองว่ามันเป็นเรื่องใหม่เลยละกัน
การจะเอาไปเปรียบเทียบกันมันมีมันมีปัจจัยบางอย่างที่มันอาจจะไม่เหมือนกัน
เรามองว่าเป็นเรื่องใหม่ไปเลยนะคะในการในการจะแบ่งแบ่งตรงทรัพย์สินตรงนี้
เพราะว่าไอ้ส่วนของพรบจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย
คือมันไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งสถาบันแต่มันไม่ใช่ตัวคนเดียว
ซึ่งเราคิดว่ามันมัน มันเป็นมันเป็นอะไรที่มันจะตรวจสอบไม่ได้เนาะหนึ่งแล้วก็มันจะ
ผลประโยชน์ของสถาบันเนี่ยมันจะหายไปด้วย
เราลองคิดดูว่าเหมือนอ่าเป็นเป็นเหมือน เรียกว่าอะไรดีเอาเอาตรงเลยแล้วกัน
เช่นถ้าถ้าส่วนเงินตรงเนี้ย
มาอยู่ที่คนคนเดียวเนาะ แล้วใน

ถ้าจะมีถ้าเกิดอะไรขึ้นมา
ถ้าจะมีเป็นรัชกาลที่สิบเอ็ดขึ้นมาเนี่ย
และส่วนตรงนี้ที่มันยังถือคลองตรงนี้อยู่เนี่ย

เราจะโอนย้ายตรงนี้ไปยังไงล่ะ
คือที่ที่ฟังจากเวทีด้วยแล้วก็ที่ลุงอธิบายด้วยนี่นะคะ
คือถ้าถ้าฉันเข้าใจผิดลุงบอกพี่นะคะ
ก็คือพยายามจะบอกว่าควรจะมีการจัดสรร
อย่างเป็นกิจลักษณะนะคะ
ที่บอกว่าถ้าจะเป็นชื่อของในหลวงราชการที่สิบส่วนพระองค์เนี่ย

แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าอยู่ในนามสถาบันเนี่ย
ก็คือจะดำรงคงอยู่ทุกราชการถัดจากราชการที่สิบท่านไป
คืออันนี้คือไอเดียหลักคือพยายามจะบอกแค่นี้ใช่ไหมคะ
แต่สิ่งที่รุ้งบอกคือปัจจุบันถ้าถ้ารวมไว้แบบนี้

เรียนเคยฟังบนเวทีที่บอกว่าอาจจะมีผล
ถ้าเอาวิธีการมองแบบกฎหมายแพ่งมามองใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวคงต้องเถียงกันหลายรายละเอียด
แต่วิธีการมองเนี่ยนะคะในส่วนของคุณผู้ชม

เพราะเราไม่ได้ถกกันเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องแบบคุ้นปากคุ้นหูเท่าไหร่

จะลงในประเด็นที่พอจะนึกออกได้ว่า
ถ้าผู้ชุมนุมเรียกร้องแบบนี้

คำถามก็คือว่าแล้วหลังจากนี้
จะมาบรรจบกันตรงไหนสักครู่ค่ะ

อานนท์ค่ะอาจารย์คะที่ฉันอ่านข้อเขียนของอาจารย์
ถ้าฉันสรุปผิดอาจารย์บอกแต่ว่าคือขมวดทั้งหมดที่อาจารย์บอกเนี่ย
ฉันเข้าใจความหมายว่าอาจารย์พยายามจะบอกว่า
เจ้าของทรัพย์สินนั้นเป็นของใคร
ชอบทำที่จะกลับไปเป็นของเจ้าของเดิมนั้น

อ่าและมีอำนาจจัดการซึ่งก็เป็นตามที่กฎหมายปีหกหนึ่งเนี่ยบอกใช่ไหม
ไม่ใช่ตามกฎหกหนึ่งฮะเป็นตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเลยฮะ
หนึ่งเนี่ยเป็นแค่ทำให้อำนาจในการจัดการกลับไปสู่เจ้าของ
แล้วก็การถือครองกรรมสิทธิ์กลับไปสู่เจ้าของแค่นั้นเองครับ
เพราะฉะนั้นจริงเริ่มตั้งแต่หกศูนย์แล้วคุณขวัญทราบไหมครับ
ว่า หกสิบ กับ หกสิบเอ็ด เนี่ยพรบสองอันนี้ต่างกันไง
น้องรุ้งทราบ ให้ความรู้หน่อยค่ะ จะได้เข้าใจตรงกัน ถ้าจะศึกษากันก็ต้องอ่านให้ละเอียดก่อนนะหกสิบเนี่ยนะครับ
แก้คำจากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะฮะเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับ
เจ้าอยู่หัวท่านคงจะมองว่าใช้คำฟุ่มเฟือย นะฮะไม่ต้องไปเติมส่วนเติมฝ่าย
ท่านก็บอกทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะใช้คำไทยให้สั้นลงนะครับรัดกุม
ส่วนที่สองก็คือเดิมเนี่ยมีสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับแล้วก็สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ในปี หกสิบ นะครับ
สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์เนี่ยเดิมอยู่ในวังสระปทุมเลยนะฮะ นะ ปรากฏว่าพอขึ้นรัชกาลเนี้ย
คนที่เป็นผู้บริหารสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์กับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เป็นคนเดียวกันเป็นชุดเดียวกันทั้งหมด
พระเจ้าอยู่หัวท่านก็เลยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าว่าเอ๊ะในเมื่อเป็นคนเดียวกันทรัพย์สินคนละ คนละส่วนนะไม่ใช่อาการเอาทรัพย์สินมารวมกันแบบที่น้องรุ้งเข้าใจผิดแล้วไปอธิบายให้ประชาชนเข้าใจผิด
แต่เป็นการรวมผู้จัดการให้เป็นคนเดียวกัน และในสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็ยังแยกเป็นทรัพย์สินในพระองค์กับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อยู่ แยกออกมาอย่างชัดเจน ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือตรงกับที่น้องรุ้งบอกคือแยกชัดเจนว่าเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์หรือทรัพย์สินในพระองค์กับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
แยกกันชัดเจนไม่มีอะไรปนเปื้อนกันเลยแม้แต่เล็กแต่น้อยนะครับ
แล้วก็ที่บอกว่าตรวจสอบได้หรือตรวจสอบไม่ได้เนี่ยนะครับ คือสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายนะครับ
ก็ต้องมีการทำรายงานประจำปีมีการต้องมีผู้ตรวจสอบบัญชีแล้วก็ต้องมีการเผยแพร่รายงานทางการเงิน
ซึ่งก็เข้าไปดาวน์โหลดดูได้ครับนะอย่างที่สามก็คือพอทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ย
แล้วก็ทรงมีพระราชอำนาจเต็มในการจัดการเนี่ยยิ่งชัดพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงแจง หมดเลยว่าท่านบริจาคที่เท่าไหร่ทรัพย์สิน
ท่านพระราชทานอะไรรวมแล้วเป็นหลายแสนล้านให้เป็นประโยชน์กับสาธารณะ พระราชทานลงมาจนหมดแจ้งลงมาทุกอย่างนะ
คุณทราบไหมครับว่า สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยถือที่ดินแค่ สี่หมื่น
กว่าไร่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีที่ดินเยอะมากนะครับ ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ถือที่ดินเนี่ยแค่ ศูนย์
ในขณะที่เจ้าสัวใหญ่ถือที่ดินอาจจะถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ
ไม่ได้เป็นคนถือที่ครองที่ดินอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เรียนขอรูปธรรมอาจารย์นิดเดียวคือแทรกเข้าไปตรงที่การชุมนุมที่สำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยนะคะ
แล้วก็มีความพยายามในการจะอธิบายการเปลี่ยนชื่อของผู้ถือหุ้น
คำถามเนี่ยถ้าเทียบเคียงกับที่อาจารย์อธิบายเนี่ยอาจารย์จะอธิบายว่าอย่างไร
เมื่อ ผู้ถือหุ้นนะคะเป็นในนามในพระนามของในหลวงราชการที่สิบ
กับก่อนหน้านี้ที่เป็นพระนามของพระองค์ด้วยบางส่วน
แล้วก็ก่อนอันนี้เป็นของสำนักทรัพย์สินคืออาจารย์อธิบายเรื่องนี้ยังไงคะ
คือวัตถุประสงค์หลักมีอยู่เรื่องเดียวคือพระเจ้าอยู่หัวท่านต้องการจ่ายภาษี
สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ส่วนพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สองสี่เจ็ดเก้า สองสี่แปดแปดหนึ่ง
ขอไปเป็นมนุษย์จำตัวเลขไม่เก่ง สองสี่เก้าหนึ่ง นะครับจนจนถึงปี หกสิบ เนี่ยนะครับ
เนื่องจากว่าประธานทรัพย์สินนะฮะส่วนสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาตลอด
ก็ยกเว้นภาษีให้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะฮะ
คราวนี้พระเจ้าอยู่หัวท่านมองว่า ท่านควรจะต้องเท่าเทียมกับราษฎร
ท่านอยากจะเสียภาษีให้รายได้ให้กับประเทศชาติเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เพราะฉะนั้นท่านถือครองเองนะฮะจัดการเองและเสียภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ซึ่งเยอะนะครับไม่ใช่น้อยนะครับแล้วก็ทำให้ภาษีนั้นตกกับประเทศชาตินะครับ
จริงก็ผมได้ยินมาว่าก็มีคนคำนวณถวายนะครับว่าเยอะมาก
แต่พระเจ้าอยู่หัวท่านก็บอกว่าท่านยินดีเสียพระราชทรัพย์นะฮะทั้งหมด
เพื่อให้เสียภาษีได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเสียครบทุกบาททุกสตางค์
ขอประเด็นนี้นิด เดียวก่อนเพราะว่าคือยกประเด็นเรื่องของการที่ไปสำนักงานใหญ่ไทยพาณิชย์ ครับ
คือต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะว่า ในตัวณตอนนี้
นะคะ ในตัวกลุ่มกลุ่มมันเรียกว่าเป็นกลุ่มทุนเนาะที่
ส่วน เอสตรงธนาคารไทยธนาคารธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย
เป็นส่วนคือเขาถือถือครองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าหลักทรัพย์ทั้งทั้งสิ้นของบริษัทนะ
การ จำนวนเงินที่จำนวนทรัพย์สินที่ที่สถาบันกษัตริย์กำลังถืออยู่

คือก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรว่าโอเคเขาจะถือหุ้นหรือไม่
แต่เขาพยายามพยายามดึงตรงนี้ค่ะมามาชูประเด็นว่า
ในงบงบส่วนตัวของสถาบันเนี่ยมากเกินความจำเป็นหรือเปล่า
ในเมื่อในประเทศไทยเนี่ยมันยังมีคนที่เอ่อเรียกว่ายังต้องอดอยากอยู่ยังต้อง
ยังต้องอดอดเช้ากินค่ำอดมื้อกินมื้ออยู่
ถ้าอันนี้ก็เป็นคำถามของพวกเรามาตลอดว่า
ถ้าประสงค์นิกรของท่านเนี่ยยังต้องลำบากอยู่
ท่านถึงไม่แย่ดียังไม่ยังไม่แยแส นะคะ อันนี้คือที่เราตั้งคำถามเพราะว่าลักษณะของการถือครองหุ้น
ในพระนามกับก่อนหน้านี้ที่ในพระนามแล้วก็แบ่งเป็นสำนักทรัพย์สิน
คือจะเป็นคนละส่วนกันเลยเป็นการตั้งคำถามว่า
เมื่อใช้พระนามเดียวกันทั้งหมดใช่ไหมคะ
คือเหมือน ทางนี้พยายามจะอธิบายการถือหุ้น
ไปให้เป็นตัวอย่างเรื่องของข้อเรียกร้องเรื่องความเท่าเทียมเรียนเข้าใจถูกไหม

อาจารย์ค่ะคือในประเด็นที่อาจารย์บอกเนี่ยมีคนตั้งคำถาม
เมื่อวานี้คุณธนาพลกับคุณหมอตุ๋นก็คุยกันเหมือนกันว่า
เมื่อไปอยู่ในพระนามของพระองค์ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คือไม่ไม่ได้เพียงจะน่าเป็นห่วงต่อพระองค์แค่เรื่องการถูกตั้งคำถามแต่

ไม่ค่ะกำลังจะบอกว่าของเวทีเมื่อวานกำลังจะบอกว่า
คือเมื่อพระองค์มีพระนามอยู่ในรายชื่อผู้ถือหุ้นเนี่ย
เมื่อต้องมีการแข่งขันมีได้มีเสียทางเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
มันจะกลายเป็นพระองค์ใกล้ชิดกับ เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะใน
ในแวดวงที่เรารู้สึกว่าจริงแล้วพระองค์อยู่เหนือมาตลอดเลย
ที่เราคุ้นชินกันนะคะ
บุ๊คคลับหรือว่าสยามกัมมาจล
เกิดขึ้นเพราะว่าต้องการสู้กับธนาคารพาณิชย์ต่างชาติ
และระบบโพยกวนนะครับ ซึ่งเป็นการที่เอาการเงินของประเทศทั้งหมดเนี่ย

กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยทรงเล็งเห็นว่า
อันนี้เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติและเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศ
เพราะคุณให้ธนาคารอยู่ในมือต่างชาติทั้งหมดไม่ได้
แล้วการกินดอกเบี้ยโดยต่างชาติทั้งหมด
มันก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจอ่อนแอ
นี่ก็เป็นที่มาของธนาคารไทยพาณิชย์

แต่ว่าเป็นการสร้างรากฐานพัฒนาประเทศนะ
แล้วก็ทำธนาคารจนเข้มแข็ง
จนกระทั่งเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติเนี่ย
ต้องตัดสินพระไทยลาออกจากราชการมาเป็นกรรมการผู้จัดการ

เพื่อทำให้กิจการนี้ของประเทศเป็นกิจการสำคัญ
แล้วเป็นกิจการที่วางรากฐานการพัฒนาประเทศนะครับ
แล้วถ้าคุณกังวลเรื่องอะไรนะฮะ
ความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมหรือคิดว่าจะมีอภิษฎอะไรนะครับ
ธนาคารพวกนี้กิจการพวกนี้ก็มีระบบธรรมาภิบาลที่ดีพอสมควรนะครับ
แล้วถ้าจะเล่นเรื่องจริงมันมีประเด็นอีกเยอะ

เศรษฐีไทยที่ถือครองโทษนะฮะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยสามแสนล้าน
พระเจ้าอยู่หัวท่านบริจาคพระราชทานที่ดินไปหลายแสนล้าน
เกินกว่ามูลค่าหุ้นที่ส่งถือครองในธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยซ้ำ
เหลื่อมล้ำตรงนี้นะครับมันมาจากอย่างอื่นแล้วความได้เปรียบเช่นการผูกขาดเนี่ยนะครับ

กิจการไทยพาณิชย์เนี่ยไม่ใช่กิจการผูกขาด
แล้วกรณีของปูนซีเมนไทยยิ่งชัดนะ
ปตทเนี่ยนะครับทำเรื่องปิโตเคมีในยุคนั้น
ถ้าไม่มีปูนซีเมนไทยเข้าไปลงทุนในเรื่องปิโตเคมีเนี่ย
ป่านนี้เราจะผูกขาดโดยปตทคนเดียวแล้ว
มีกิจการของปิโตเคมีของปูนซีเมนไทยที่เป็นคู่แข่ง

นี่คือหน้าที่ของเครือซีเมนไทยด้วยซ้ำที่ป้องกันการผูกขาด
ในขณะที่ตลาดค้าปลีกตอนนี้กำลังซื้อกิจการกัน
ทำไมน้องไม่ไปดูของที่มันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นบ้าง
ความหมายของอาจารย์คือว่าถ้าจะพูดถึงในแง่ของความเหลื่อมล้ำ
การแข่งขันความได้เปรียบการผูกขาด

เพราะประเทศไทยมีธนาคารอยู่ต้องยี่สิบกว่าธนาคาร

หรือพรบการป้องกันการผูกขาดทางการค้าเนี่ยนะครับมัน
มันจบแล้วครับอันนี้ต้องต้องเถียงกันแบบมีความรู้นะครับ

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามาเริ่มที่ลุงเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ขออภัยค่ะเมื่อสักครู่นี้โฆษณาเลยขัดจังหวะรุ้งค่ะ
คือประเด็นที่อาจารย์พยายามจะพูดกับสิ่งที่รุ้งพยายามจะสื่อ
ในเวทีชุมนุมเนี่ยคือคือมุมเดียวกันหรือเปล่าจริง
จริงหนูคิดว่ามันน่าจะคนละมุมกันเนอะ
อย่างที่อาจารย์พูดอาจารย์พูดว่า
อาจารย์พูดเรื่องของการการจัดผู้จัดการเปรียบเทียบเป็นหุ้นเนาะ

มัน กองทุน กองทุนไม่ใช่หุ้น

ตั้งแต่ตอนแรกว่าที่อาจารย์ถามว่า ผู้จัดการกองทุน
ขออภัยค่ะก็คือคือสิ่งที่เรามองเนี่ย
คือตัวพรบเนี่ยมันเป็นมันเป็นข้อกฎหมายเนาะ

ซึ่งซึ่งตัวตัวส่วนพวกเราเนี่ยพวกเรามีคำถามต่อเรื่องนี้ว่า
การที่การที่พอ พอทรัพย์สินพอพอทรัพย์สินตรงนี้ค่ะมัน
มันเป็นมันเป็นการรวบรวม
มันเป็นการรวบรวมทรัพย์สินส่วนสาธารณสมบัติให้
ให้มันเข้าเป็นทรัพย์ของพระมหากษัตริย์เนี่ยคือมันไม่
คือมันไม่แยกกันโดยชัดเจนมันมันจะเกิดปัญหา
ที่ว่าจริงอะคือตอนแรกมันจะเป็นชื่อว่าสำนัก
ไม่ใช่ทรัพย์สินส่วนที่เป็นส่วนสาธารณสมบัตินะครับ
หนูต้องแยกให้ออกก่อนคนละส่วนครับ

ก็คือมันก็มีคำถามเรื่องที่ว่า
ไอ้ชื่อเนี่ย ที่ณตอนนี้ค่ะ
มันเป็นชื่อชื่อชื่อของในหลวงใช่ไหมคะ
อย่างอย่างตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นชื่อว่า
เป็นสำนักทรัพย์สินส่วนพระส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยคือ
เราก็ตั้งคำถามว่าคือมันจะส่งผลไหม
ต่อความโปร่งใส ของของทรัพย์สินตรงนี้
เพราะว่าต้องยอมรับเนาะว่า
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะเชิญค่ะ ว่า
ว่าพอเมื่อเป็นชื่อชื่อของท่านแล้วเนี่ย
มันก็ไม่มีใครหรอกค่ะที่กล้าที่จะไปตรวจสอบเขา
อันนี้ก็ต้องยอมรับเพราะว่าในสังคมเราอะ

อันนี้ ไม่เป็นความจริง

ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เป็นนิติบุคคล
ต้องมีผู้ตรวจสอบบัญชีและผู้ทำบัญชีที่ต้องเซ็นงบการเงินรับรองนะครับ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือมีการออกรายงานการเงินนะครับ

เอกสารเหล่านี้นะครับเปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้หมดทุกอย่างครับ
เหมือนกับบริษัทจดทะเบียนทั่วไปในตลาดหลักทรัพย์ครับ
เมื่อวานนี้มีมีประเด็นถ้าถ้าพูดถึงนะคะการการเปลี่ยนชื่อจากสำนักทรัพย์สิน
ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นเปลี่ยนมาเป็นในพระนามของรัชกาลที่สิบทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คือเมื่อวานนี้ที่คุยกันมีการพูดถึงประเด็นว่า
ในการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยลักษณะของการตัดสินใจ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะเมื่อวานที่คุยกันเนี่ยก็คือเป็นประเด็นที่พูดว่า

ถ้าเรียนเปรียบเทียบเอาเรียนภาษาชาวบ้านนะอาจารย์
ก็คือเหมือนกับว่ากลายเป็นว่าดึงพระองค์ลงมา
มีความเสี่ยงในมิติต่าง
น่าจะเป็นคนละมุมกับที่อาจารย์พยายามจะบอกนะคะ
ก็คือว่าเหมือนกับเป็นการทำให้สถานะของพระองค์เนี่ย
มีความเสี่ยงตามสถานะที่ที่ต่างไปจากก่อนหน้านี้

ก็แบบเดียวกันหลักการเดียวกันว่า
พระเจ้าอยู่หัวท่านเป็นเจ้าของพระราชทรัพย์
แต่ผู้จัดการกองทุนก็ยังเป็น ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สิน

ท่านก็ไม่ได้ไปประชุมผู้ถือหุ้นเอง
ที่หนึ่งนะฮะแต่คนที่ไปจัดการแทนพระองค์ท่านก็เป็น ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สิน
พระมหากษัตริย์นะครับหรือผู้แทนนะครับ

พระองค์เป็นผู้เลือกแต่นั่นก็คือหลักการเลือกตัวแทนทั่วไป
ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าแผ่นดินจะถือพระราชทรัพย์อะไรไม่ได้เลย
ก็ไม่ใช่นี่ก็คือสิทธิ์เสรีภาพของประชาชนในการที่จะถือครองทรัพย์สิน
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตรวจสอบได้ไหมก็ตรวจสอบได้นะครับ
ท่านได้ลงไปเจ้ากี้เจ้าการอะไรเองไหมก็เปล่าท่านก็ตั้งผู้แทนนะฮะ
ไม่อย่างนั้นก็ทุกอย่างที่บริหารในแผ่นดินนี้นะฮะ
จะตั้งนายกรัฐมนตรีจะเลือกตั้งสอสอจะลงพระนามมาพิไทยในกฎหมาย
ก็กลายเป็นพระเจ้าแผ่นดินยุ่งหมดทุกอย่าง
ซึ่งไม่ใช่เพราะมีผู้รับสนองพระบรมราชองค์การมีผู้แทนพระองค์ไปจัดการอยู่

อาจารย์กำลังกำลังจะบอกว่าผู้แทนพระองค์ณตอนนี้เป็นเหมือนเป็นเหมือนกับชื่อนายกที่ส่งขึ้นไป
ชื่อคอรมอที่ส่งขึ้นไปเหรอคะอาจารย์เทียบว่าเหมือนกันเหรอ
คนรับผิดชอบไงฮะ ไม่ดิฉันกำลังจะหมายความว่าคืออาจารย์เทียบว่าเหมือนกันเลยเหรอคะ หลักเดียวกัน
คือท่านเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ถูกไหมแต่มีผู้จัดการ
แต่ว่าชื่อนายกนะคะชื่อนายกหรือสส หรือ ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ผู้ผู้เลือกเป็นประชาชนเลือกพระองค์แค่โปรด ผมบอกว่าหลักเดียวกัน คือหลักของผู้สนอง
อำนาจประชาธิปไตยเป็นของปวงชนนะครับชาวไทยพระมหากษัตริย์เนี่ยครับเป็นเจ้าของ
ทรงใช้อำนาจทั้งสามเนี่ยผ่านสามสถาบันนะครับโดยมีผู้รับสนอง
เข้าใจตรงกันแต่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ หลักก็แบบเดียวกันว่าทรงเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
นะฮะแต่ก็ไม่ได้ส่งเข้าไปมีอำนาจอะไรในการจัดการก็มีคนอื่นจัดการถูกไหมครับ อ่า ใช่ อันนี้พูดถึงเรื่องทรัพย์สินแล้วนะ คะอะ อาจารย์เดี๋ยวเราต่อในออนไลน์เดี๋ยวขอลุงปิดประ
ด็นนี้ก่อนค่ะอะงั้นลุงพูดต้องการพูดอะไรผ่านทีวีพูดก่อน และถ้าและถ้าเช่นนั้นนะคะในเมื่อเราพูดถึง The King
มีปัญหาอะไรอะก็แปลว่าสามารถจัดการตามกฎหมายทั่วไปเพื่อพูดอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ

ไม่ให้เกิดความเกิดความเสียหาย

เดี๋ยวเราต่อออนไลน์อะลุงอ่าให้จบค่ะ แต่เมื่อถ้าเมื่อถ้ามองว่า

เดี๋ยวลุงลุงต้องจบแล้ว

มันต้องมีผู้แทนที่ที่มาที่มาทำหน้าที่แทน

แต่แต่ท่านไม่ได้แต่ท่านไม่ได้ตั้งผู้แทนเลยไงคะตั้งแต่รับราชการมาแต่ท่านไม่ได้ แล้วจะให้ประชาชนมาเลือกแทนเจ้าของ
แต่ท่านไม่เคยเลือกเลยค่ะผู้แทนพระองค์เนี่ย ไม่เคย เลือกเลยท่าน ก็มีอยู่ แล้วไงก็สำนักงานทรัพย์สินบอร์ดทรัพย์สินไง
เอาอย่างนี้สวัสดีทางทีวีค่ะ